ท่านผู้ชมครับช่วงเย็นที่ผ่านมาที่เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บ
น้ำมันที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับอยู่ใกล้ปั๊ม
ดับเพลิงกันแบบโอ้โหตั้งแต่เย็นจนค่ำเนี่ย
ล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับติดตามจากคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่

กลับมาติดตามเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บน้ำมันหล่อลื่นแล้วก็อาคารพาณิช
ซึ่งเป็นสำนักงานนะครับบริเวณริมถนนเพชรเกษม
ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ
ล่าสุดขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะครับก็อยู่ระหว่างการเข้าไปตรวจสอบภายในนะครับ
แล้วก็ฉีดน้ำเลี้ยงไว้เป็นระยะระยะนะครับซึ่งตอนนี้เองนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานนะครับ
โดยการนำรถดับเพลิงแบบกระเช้านะครับเข้ามาฉีดน้ำสกัดเพลิงภายในตัวอาคารนะครับ
ส่วนด้านหลังเองตอนนี้ก็ยังคงฉีดน้ำควบคุมไว้อยู่นะครับ วันนี้ผมได้ไปคุยกับนางสาวกันนิกาสายรัฐอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารอีสานที่อยู่ติดกับโกดังที่เกิดเพลิงไหม้นะครับเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ตั้งร้าน กำลังจะขายอาหารนะครับเห็นเปลวไฟแล้วก็ควันมาจากโกดังเก็บน้ำมันด้านหลัง
ก็เลยรีบวิ่งไปบอกคนที่อาคารนะครับแต่ไม่มีใครอยู่จากนั้นก็มีน้ำมันหล่อลื่นจำนวนมากนะครับ
ไหลทะลักมาทางด้านหน้าถนนพร้อมกับเปลวไฟจึงรีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดนะครับ
เพราะว่าเห็นเปลวไฟนั้นลุกไหม้อย่างรุนแรงแล้วก็ไหม้ร้านของเธอเสียหายเกือบทั้งหมดนะครับ
ซึ่งวันนี้เองเธอบอกว่าเพิ่งจะลงทุนซื้อของไปเกือบหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ยังไม่ได้ขายของแม้แต่บาทเดียวครับ
เร็วมากค่ะมันระเบิดมันมีแต่ถังน้ำมันมันเร็วมากเลยค่ะมันระเบิด
เราก็ไม่รู้จะไงยืนอยู่ตรงนี้ยืนไม่ได้ค่ะมัน

ใช่ค่ะได้แต่มองร้านตัวเองยืนยืนไกลมองร้านตัวเองไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
วิ่งไปบอกเขาค่ะวิ่งไปบอกไม่รู้ว่ามีคนรู้จักหรือเปล่าตอนที่กำลังควัน
มันน่าจะยังไม่มีใครรู้จักเพราะว่ามันควันออกทางนี้ค่ะนิดเดียว
แล้วทีนี้แฟนหนูก็วิ่งไปบอกที่โรงงานก็ไปบอกไปร้องบอกเขาว่าไฟไหม้อะค่ะ
ค่ะแล้วก็มาร้านตัวเอง ว่าจะเก็บของแต่เขาไม่ให้เก็บค่ะ
เขาบอกว่าเอาชีวิตไว้ก่อนก็ไปก่อนเลยค่ะเพราะว่ามันเร็วมากเลยค่ะไฟ
วันและเปลวไฟที่ประทุขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ยังคงต้องฉีดน้ำ
เลี้ยงไว้นะครับทั้งบริเวณโกดังแล้วก็ตัวอาคาร
ซึ่งเพื่อป้องกันการลุกไหม้ของเพลิงขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่ามีปั๊มน้ำมันที่อยู่ติดกันนะครับ
แล้วก็มีการปิดช่องจราจรฝั่งด้านหน้าอาคารเนื่องจากมีคราบน้ำมันเต็มพื้นถนนนะครับ
สิริโชธผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมและพลตำรวจตรีสุรชาติมณีจักร
ที่วันนี้ลงมาบัญชาการ

ขณะนี้ยังคงต้องฉีดน้ำสกัดเพลิง
แล้วก็เตรียมฉีดโฟมกว่า สามพัน ลิตร

เพราะเกรงว่าอาจจะถล่มลงมาได้นะครับ
เรื่องต้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมบอกว่า
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสองรายนะครับ
ซึ่งก็บาดเจ็บเล็กน้อยเป็นเจ้าของอาคารแล้วก็คนในครอบครัวครับ
ตัวอาคารเราฉีดน้ำเลี้ยงเพื่อไม่ให้ไฟลุกลามมา
ตั้งแต่ช่วงประมาณ ก่อนแปดโมงเล็กน้อย
ก่อน สิบหก สิบแปดนาฬิกานะครับก็มันจะมีน้ำเข้าไปสะสมอยู่ในตัวอาคารมาก
ก็เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัย ก็เป็นจุดๆครับก็
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้วัสดุโฟมดับเพลิง
ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมบอกว่าต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดหลังเพลิงไหม้นะครับ
ซึ่งเบื้องต้นนั้นผู้เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าต้นเพลิงนั้นมาจากบริเวณโกดัง โดยจะต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ็ดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดนะครับว่าสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นั้นมาจากอะไรนะครับ
อมจากปริมาณน้ำมันที่มีมากกว่า สามแสนลิตรครับนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดครับปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ